คุณผู้ชมคะไปดูบรรยากาศการชุมนุมล่าสุดกันหน่อยนะคะ
ที่บริเวณอนุสวรีประชาธิปไตย
คือผู้สื่อข่าวของเรารายงานว่าก็มีหลากหลายกลุ่ม
เขาก็ไปรวมตัวกันทำกิจกรรมอยู่ตรงนั้นนะคะ

นายกรัฐมนตรีคุณสิริวัณรักษัตริย์นะคะ
ส่วนอีกจุดลานคนเมืองแต่ไปที่คุณสิริวัลก่อนนะคะบรรยากาศที่นั่นเป็นยังไงเชิญเลย
อนุสาวรีประชาธิปไตยประกาศยุติการชุมนุม
เมื่อเวลาประมาณ๒๑นาฬิกา๓๔นาทีนะคะ
แล้วก็แจ้งให้มวลชนทุกคนเดินทางมาที่ธรรมเนียบรัฐบาล
บรรยากาศด้านหลังของดิฉันจะเห็นว่า
มวลชนที่เดินทางมาเดินเท้ามาตั้งแต่

ตอนนี้ทุกคนค่ะได้เดินทางมาถึงบริเวณด้านหน้าธรรมเนียบรัฐบาล
เพื่อที่จะเข้าไปในธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
ตอนนี้ค่ะอยู่ตรงเชิงสะพานชมัยมรุเชษเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ซึ่งตลอดสองข้างทางที่ มวลชนได้มีการเคลื่อนขบวนมานั้นนะคะ
ก็มีการเจรจากับเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝุงชนที่อยู่บริเวณเชิงสะพานผ่านผ่านฟ้านะคะ
โดยแจ้งวัตถุประสงค์ว่ามวลชนที่เดินทางเดินเท้ามาในครั้งนี้
ต้องการที่จะมาแสดงสัญลักษณ์บริเวณธรรมเนียบรัฐบาลเท่านั้นค่ะขออย่า
ขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจอย่าใช้ความรุนแรงค่ะ
แล้วก็มีการควบคุมและดูแลมวลชนนะคะ
ไม่ให้มีการ ไปทุบสิ่งของหรือว่าป้อมตำรวจค่ะ
แล้วก็ดูแลเรื่องความเรียบร้อยค่ะ
ซึ่งมวลชนทางแกนนำนะคะอย่างที่เห็นข้างหน้านี้นะคะ
มีการขึ้นรถขยายเสียงอยู่นะคะกำลังจะประกาศนะคะ
ถึงจุดยืนและวัตถุประสงค์ที่เดินทางมาที่ธรรมเนียบรัฐบาลในคืนนี้นะคะ
โดยยืนยันว่ากิจกรรมเขาดาวน์ของ แก่นำของมวลชนนะคะ
ที่จะเข้าดาวน์ในการนับการดำรงตำแหน่งของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ที่จะครบรอบแปดปีหลังเที่ยงคืนคืนนี้ไปนะคะ
ทางมวลชนทางแก่นำทุกคนก็จะปักหลักทำกิจกรรม
แล้วก็กดดันแสดงสัญลักษณ์ที่ธรรมเนียมรัฐบาลณคืนนี้ค่ะ
แล้วก็บอกด้วยนะคะอย่างที่ได้ยินเสียงเนี่ยนะคะว่าถ้าหากคืนนี้มีการสลายการชุมนุมนะคะ
วลชนทุกคนก็พร้อมใจที่จะต่อสู้แล้วก็จะไม่มีการอริยขัดขืน
เพราะว่าประชาชนทุกคนมาด้วยมือเปล่าเท่านั้นค่ะ
วันนี้นะคะวันนี้เป็นวันที่พวกเราต้องร่วมแรงร่วมใจกันแล้วพี่น้อง เพราะว่า
ทรราชมันจะมากดดันอย่างนี้ไม่ได้ ในเมื่อพวกเราอยู่อย่างสันติอหิงสา ก็
แล้วก็ตัดสินใจมาปักหลักค้างคืนที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
จับตาดูวันพรุ่งนี้ค่ะทางมวลชนแล้วก็แก่นำประกาศนะคะว่า
หากพลเอกประยุทธ์ไม่ตัดสินใจลาออก
จะมีการลงถนนครั้งยิ่งใหญ่มีการระดมมวลชนทุกกลุ่มนะคะ
เพื่อที่จะมาชุมนุมที่ด้านหน้าธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ
คืนนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรายังเกาะติดบรรยากาศอยู่ที่บริเวณด้านหน้าธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากบริเวณด้านหน้าทำเนียบรัฐบาลค่ะ ค่ะ

อีกที่หนึ่งลานคนเมืองก็ชุมนุมกันมาตั้งแต่ช่วงเย็นนะฮะ ค่ะ

คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรารายงานสดมานะครับ

คุณภาคภูมิคุณเขมสอนครับถึงแม้ว่าด้านหน้าของธรรมเนียบรัฐบาลจะเริ่มมีความเคลื่อนไหวนะครับ
แต่ที่บริเวณลานคนเมืองแห่งนี้
ทางกลุ่มมวลชนรวมถึงแกนนำประกาศเป็นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่า
จะยังไม่มีการเคลื่อนไหวใดภายในคืนนี้
ส่วนหนึ่งของการปราศัยบนเวทีคุณผู้ชมครับ
ทางนายจตุพรรวมถึงทนายนกเขาบอกนะครับว่า
หลังเวลาสี่ทุ่มนายจตุพรท้าทายไปยังนักกฎหมาย
หรือคนของรัฐบาลที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ว่า
พร้อมจะดีเบตกับทุกคนที่เกี่ยวข้องกับข้อกฎหมาย
ในการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรี
ไม่ว่าจะเป็นการดีเบตที่ไหนที่ร้านคนเมืองแห่งนี้

ตัวเองนั้นพร้อมที่จะร่วมดีเบตทันที

มีการปรับตารางใหม่นะครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งการปราศัยของนายจตุพรและทนายนกเขานั้น
จากเดิมจะขึ้นเวลาในช่วงเวลาสองทุ่ม
เปลี่ยนเป็นเวลาหลังสี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป
เพื่อที่จะให้สอดคล้องกับกิจกรรมที่จะเกิดขึ้น

ซึ่งทนายนกเขาได้ปลาใสในช่วงสี่ทุ่ม
และกล่าวปลาใสว่าการชุมนุมในครั้งนี้นั้น
มีการขออนุญาตและทำอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้ว
เพื่อจุดมุ่งหวังเดียวคือการขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ลงจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
คุณผู้ชมครับเป็นที่แน่ชัดแล้วครับว่ากลุ่มทะลุแก๊ส

ภายหลังจากที่เขาดาวน์ที่ลานคนเมืองเสร็จแล้วคุณผู้ชมครับ
จะเคลื่อนพลไปชุมนุมที่หน้าบ้านพักของพลเอกประยุจันทร์โอชา
ค่ายทหารในถนนวิภาวดีด้วย
จนถึงตอนนี้กลุ่มผู้ชุมนุมยังคงปักหลักรับฟังการปลาใสบนเวทีอย่างต่อเนื่อง
เพื่อรอเวลาเขาดาวน์ร่วมกันส่งพลเอกประยุทธ์นะครับ
ขณะที่บางส่วนนั้นมีการทยอยเดินทางกลับไปบ้างแล้ว

จะยังมีการจัดกิจกรรมต่อในวันพรุ่งนี้เช้าอีกด้วย
เพื่อรอดูท่าทีว่าสารรัฐมนูลจะรับคำร้อง
ในการวินิจฉัยในการดำรงตำแหน่งของนายกหรือไม่
ทางคณะหลอมรวมประชาชนจะไม่กดดันการทำงานของสารรัฐมนูล
จะจัดกิจกรรมอยู่ที่นี่ในวันพรุ่งนี้ต่อไปนั่นเองครับ

ในการที่จะต้องจับตาภายในวันพรุ่งนี้นะครับว่า
สารรัฐมนูลนั้นจะมีการรับคำร้อง
ในการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรี

และจะมีคำสั่งใดออกมานั่นเองนะครับ
ซึ่งสารรัฐมนุนนั้นจะมีการประชุมคณะตุลาการ
ช่วงเวลาสิบโมงเช้าของวันพุธนี้นั่นเองครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่

รายงานสดจากลานคนเมืองกรุงเทพมหานครครับ ขอบคุณครับคุณภูริพัฒน์ครับนอกจากจับตาดูการประชุมของศาลรัฐธรรมนูญวันพรุ่งนี้นะฮะ ก็ต้องดูว่า ค่ะ